ที่นครศรีธรรมราชคือไปเจอศพผู้ชายอยู่ในถูกฆ่า
แล้วเอาไปทิ้งเอาไว้ที่คลองท่าวัง
ทีนี้จากการตรวจสอบคนตายเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่
แล้วก็เป็นเจ้าของฉายาน้อยสถานีรถไฟซอย สิบสอง
คือไปค้นดูประวัติก็มีประวัติผัวพัน

โดยตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชก็ไปตรวจสอบ
เหตุพบศพลอยน้ำในคลองท่าวังที่ตำบลท่าวัง
เขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
แล้วจุดที่เกิดเหตุก็พบศพผู้ชายสวมเสื้อยืดคอกลมสีดำ
กางเกงยีนขาสั้นสีดำลอยคว่ำหน้าอยู่ในลำคลอง
แล้วอยู่ใต้สะพานข้างวัดศรีทวี
สภาพศพเนี่ยคือโดนเหล็กขูดชาร์ปอะค่ะ
แทงที่ตัวโดนหลายแผลเลยนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วัน
ตรวจสอบบริเวณโดยรอบก็ไปเจอพวกรอยเลือด

ก็มีการถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็จากการสอบสวนรู้ว่าผู้ตายคือนายสุเทพโกมัยอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นเจ้าของฉายาน้อยสถานีรถไฟซอย สิบสอง
อยู่ที่บ้านไม่มีเลขที่อยู่ในซอย๑๒
ชุมชนหน้าสถานีรถไฟนครนครศรีธรรมราช
แล้วเป็นญาติของนายสุเทพ
ก็มีการเปิดญาติของนายสุเทพเนี่ยนะคะเปิดเผย
บอกว่าผู้ตายไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง
เพราะว่าเพิ่งจะพ้นโทษยาเสพติดมาไม่นาน
ถือว่าเป็นขาใหญ่อยู่ในชุมชนแถวนี้
เขาก็มีฉายาอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ
คือฉายาน้อยสถานีรถไฟซอยสิบสอง
ส่วนทางด้านตำรวจพันธุ์ตำรวจโทธีรวุฒิเทพเลื่อน
รองผู้กำกับการสพเมืองนครศรีธรรมราช

บอกว่าจากการสอบสวนรู้ว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายไปมีเรื่อง
ทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นคู่อริอยู่แถวชุมชนสถานีรถไฟ
แล้วมีการนัดเจอไงจะมาเคลียร์กันจะมาปรับความเข้าใจกัน
แต่ไอ้ที่นัดไปเคลียร์กันมันไม่สำเร็จคุณผู้ชม
ก็เลยโดนคนร้ายสองถึงสามคนมารุม
ใช้เหล็กขูดชาร์ฟจ้วงแทงหลายครั้งจนเสียชีวิต

มีโดนรอยเป็นแผลชะกันหนึ่งแผล
คือโดนของมีคมโดนฟัน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อนายสุเทพเสียชีวิตแล้ว
ก็เอาศพนายสุเทพมาโยนลงทิ้งคลองตรงนี้ค่ะ
หลังจากนั้นแก๊งสองสามคนนั้นเขาก็หลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมจะสอบปากคำญาติ

จะได้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ